เขาก็มาร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ในการช่วยกัน
ที่จะนำทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงเนี่ยนะคะ
เขาก็มาเล่าให้ฟังว่าคือถ้าจะเอาเด็กให้ดำน้ำออกมาเนี่ย

ที่จะทำให้ปลอดภัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เนี่ยค่ะนายมิโกพาซี่นะคะเขาก็เป็นอาสาดำน้ำที่เข้าไปช่วยเหมือนกัน

ก่อนอื่นเลยเขาก็พูดถึงความรู้สึกในการสูญเสียจ่าเอกสมานกุนัน
อดีตหน่วยซิลที่เสียชีวิตในถ้ำนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันหนักมากจริง
วินาทีนั้นเป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้าเสียใจที่สุด
แต่ก็ต้องมุ่งทำหน้าที่ต่อไปแม้จะมีความสูญเสียเกิดขึ้นก็ตาม
สถานการณ์ภายในถ้ำวันนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ดีกว่าหลายวันที่ผ่านมานะคะ
ก็เจ้าหน้าที่ต้องคำนึงถึงทุกปัจจัยล่ะค่ะ
ส่วนการเอาเด็กออกมาเขาบอกว่าคือตอบไม่ได้จริงว่าจะเอาออกมาได้ไหม
ออกมาได้เมื่อไหร่ดำน้ำไหวไหม
คือมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้น
คือทำตั้งแต่ทุกช่วง
คลักษณ์โอกัดตอนนี้เขาก็คิดว่าเกี้ยวว่าเกี่ยววันเป็นไหน
ก็ไม่รแล้ว

พอวันนี้เขาออกมาหลังจากเสร็จภารกิจในส่วนของเขา

สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาจริงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ที่ทำงานนะคะ
เขาก็บอกว่าการที่จะนำเด็กออกมาทางปากถ้ำ

เพราะว่าการที่จะนำเครื่องสูบน้ำ

ความแรงของน้ำจากการดูดก็น้อยลงเท่านั้น
ทำให้ระดับน้ำที่อยู่ในจุดสามแยก
ไปจนถึงจุดใกล้เคียงกับทีมหมูป่าอยู่

จนถึงโถงสามระดับน้ำจะลดลงไปมากแล้วก็ตาม

ก็คือปล่อยให้น้ำลดไปเอง

ใช้เวลาอีกนานหลายเดือนนะคะ
อีกวิธีหนึ่งที่จะทำได้
ก็คือการเจาะโพรงบนถ้ำลงไปจุดเนินนมสาว

แต่การหาปล่องหาโพรง

ต้องหาพิกัดต้องสำรวจโพรงอย่างชัดเจ
อีกครั้งนี่เป็นข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในพื้นที่
ก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟัง
เราก็ยังเป็นสองวิธีหลักอยู่
ก็มีทางชาวต่างชาติ
ที่เขาจะนำเสนอเทคโนโลยีของเขา